ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้น

และตั้งใจจะปักหมุดให้งานเขาดาวน์ของไทยนั้น
เป็นงานเขาดาวน์ระดับโลกที่ทุกคนนั้นต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันนะครับ
กับคุณทัศนัยโค้ทองผู้ประกาศไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสวนนาคาราภิรมย์ครับ
คุณผู้ชมครับภาพด้านหลังครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้น
เป็นความสวยงามของพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับ

เนื่องจากว่าเป็นจุดที่แสดงการแสดงสำคัญไฮไลท์ของงาน Thailand Countdown
ที่มีการฉายภาพขึ้นไปยังบนองค์พระปรางนะครับ
ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติมาจับจองพื้นที่
รอชมความสวยงามจำนวนมากครับ
แสงไฟหลากสีสันที่มีการซ้อมก่อนหน้านี้นะครับ
ได้มีการสาดส่องขึ้นไปยังองค์พระปราง
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
ที่ฉายภาพและแสงสีลงบนพระปราง
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับ
ซึ่งตอนนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ทำให้คุ้มน้ำเจ้าพระยาในค่ำคืนนี้สวยงามมากเป็นพิเศษครับ
ซึ่งตอนนี้การแสดงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ซึ่งเอานำบางส่วนมาเริ่มแสดงในค่ำคืนนี้
แต่ว่าชุดเต็มนั้นจะเริ่มแสดงในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้นะครับ
การแสดงแสงสีเสียงนี้มีชื่อชุดว่า
มหากราบนิทานแผ่นดินแบ่งออกเป็นเก้าองค์
ทั้งหมดจะเล่าถึงตำนานการสร้างโลกตามปรำปราคติไทยโบราณ
ต่อเนื่องจนถึงการสร้างชาติพันธุ์ในดินแดงสุวรรณภูมิ
และการสร้างชาติไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
รวมความยาวของการแสดงทั้งหมด สี่สิบห้า นาที
ทางด้านของผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
งานเขาดาวน์ปีนี้ถือว่าเป็นการเข้าดาวน
ผสมผสานวิถีไทยครั้งแรกของโลก
และมีการถ่ายทอดสดไปยังหลายสื่อในต่างประเทศนะครับ และเชื่อว่าภาพความสวยงามของพระปรางวัดอ
นั้นประกอบกับแสงสีเสียง จะเป็นภาพแรกของปีนี้ที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลก และเลือกมาเที่ยวประเทศไทยใน
ก็จะมีความการแชร์ความรู้สึกภาพประทับใจดีไป
ก็จะทำให้เราเกิดความมั่นใจว่าปีหน้าที่เราตั้งเป้ารายได้ไว้ สองจุดสาม ล้านล้านบาท
มันก็สามารถที่จะบรรลุไปตามเป้าหมายที่ทำไว้ได้เป็นกำลังใจนะครับในการต่อสู้อุปสรรคในปีที่จะถึงนี้ด้วยครับ
ต่างชื่นชอบทั้งเรื่องของอาหารไทยบรรยากาศแบบไทยๆและความสวยงามของพระปรางวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะครับ

เราเราก็เรียกว่าท่านทุกคนก็จริงนะครับ
คนต่างชาติครับ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีการตั้งโต๊ะประชาสัมพันธ์ไว้คอยบริการข้อมูล
และคาดว่าตลอดการจัดงานเข้าดาวน์ไทยแลนด์เคาน์ดาวน์ครั้งนี้
ทั่วประเทศจะมีเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ
งานเข้าดาวน์แบบวิถีไทยบรรยากาศงานก็เป็นแบบวิถีไทยนะครับ
มีถนนคนเดินวิถีไทยย้อนยุคที่มีการจำหน่ายอาหารไทยสินค้าไทยมากมาย
โดยเฉพาะร้านเป็นร้านผัดไทยใส่เข่งครับย่านชื่อว่าร้านย่ามริดรอสองร้อยเจ็ดนะสองร้อยเจ็ดนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในร้านขายดีที่มีนักท่องเที่ยวเข้าแถวและก็เข้าไปชิมไม่ขาดสายครับ
นอกจากนี้ยังคงมีร้านขนมนะครับที่มารับประทานให้รับประทานกันซึ่งค่อนข้างจะหาทานยากในปัจจุบันอย่างผลิตภัณฑ์โอท็อปข้าวเม่าจากสุรินทร์นะครับ
หรือว่าขนมเบื้องยวนทำการสดไม่ได้หยุดกันเลยนะครับ
ของค่ำคืนนี้แต่ว่าวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมสามารถมาร่วมสัมผัสบรรยากาศได้ครับ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้และร่วม
เขาดาวพร้อมกันครับและขอเชิญชวนมาร่วมเปิดประวัติศาสตร์เขาดาว
วิถีไทยครั้งแรกของโลกไปพร้อมกันนะครับ
ยังคงมีเวลาเดินทางมาได้ครับเพราะว่าจะมีไปจนถึงห้าทุ่มของค่ำคืนนี้ครับ
แต่ว่าย้ำว่าต้องเดินทางมาทางถนนเท่านั้นนะครับ
จากว่าตอนนี้มีการปิดให้บริการเรือข้ามฝากวัดอรุณแล้วก็ท่าเตียนแล้วนะครับ
แล้วก็จะปิดไปจนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันที่หนึ่งมกราคมครับ
ซึ่งการจราจรโดยรอบตอนนี้ก็เป็นไปอย่างคล่องตัว
แต่ว่าที่จอดรถมีไม่เพียงพอแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นใช้บริการรถสาธารณะเท่านั้นครับ
ซึ่งพื้นหลังนั้นเป็นพระปางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างสวยงามและยิ่งใหญ่ครับ
นี่เป็นภาพสดที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เป็นการแสดงแสงสีเสียงร่วมกันกับการพากย์ของนักแสดงซึ่งมีการบันทึกเสียงเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ
ถึงความเป็นมาของวิถีไทยก่อนหน้านี้
แล้วก็ผสมผสานกับเรื่องของความเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อธิบายเรื่องราวความเป็นมาของดินแดนสุวรรณภูมิตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
ตอนนี้มีการฉายภาพขึ้นไปบนพระปางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารแล้วนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าบนพระปางนั้นจะมีภาพฉายแสงขึ้นไปให้ชมอย่างสวยงามครับ
ประกอบกับตอนนี้บรรยากาศบริเวณรอบสวนนคราภิรมย์ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาจับจองพื้นที่
รวมทั้งบางส่วนมายืนข้างๆผมนี้เพื่อรอชมความสวยงามในการรอชมการแสดงไฮไลท์ของค่ำคืนนี้เป็นจำนวนมากครับ
และต้องย้ำบอกคุณผู้ชมนะครับว่าการแสดงข้ามคืนนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการแสดงชุดเต็มทั้งเก้าองค์
ซึ่งจะมีการแสดงครบทั้งเก้าองค์ในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้ครับ
หลังจากการแสดงชุดนี้จบลงไปจะมีการพักกันประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
กลับมาติดตามบรรยากาศได้พร้อมกันช่วงสี่ทุ่มของค่ำคืนนี้กับไทยรัฐทีวีนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองข่าวทรัฐทีวีรายงานสดมาจากสวนนาคาราพิรมครับ